แต่เรามาดูเรื่องของอุบัติเหตุนี้ก่อน
แม่ค้าช็อกฮะเพราะว่าเพิ่งจะขับรถผ่านบนถนนเส้นนี้
เห็นคุณลุงคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างถนน
แล้วแม่ค้าคนนี้เขาเพิ่งไปกลับรถกลับมา
ปรากฏว่าคุณลุงคนนั้นกลายเป็นศพไม่มีหัวไปซะแล้ว
ว่าจะเป็นอุบัติเหตุนะครับว่าคุณลุงถูกรถชน
แล้วก็ทับศีรษะจนศีรษะแตกกระจาย
แล้วก็แม่ค้าคนนี้ขับผ่านมาอีกทีบอกโอ้โห
จะขับผ่านไปเมื่อสักครู่นี้เองกลับมาอีกที

ตำรวจสพโคกสำโรงจังหวัดลบบุรี
เข้าตรวจสอบผู้เสียชีวิตที่พบอยู่ริมถนน
สายวังขอนคว่างบ้านห้วยลวกหมู่ที่หก
ตำบลวังขอนคว่างจังหวัดลบบุรีนะครับ
ที่เกิดเหตุก็เป็นทางเข้าหมู่บ้านมืดสนิทเลยคุณ

เจ้าหน้าที่มาถึงทางชาวบ้านต้องมาช่วยยังไงรู้ไหมครับ
ต้องมาช่วยยืนส่องไฟฉายคุณ
บางคนมีโทรศัพท์มือถือก็เปิดไฟฉายของโทรศัพท์มือถือ
ส่องให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบร่างของลุงทองเลื่อนปานสะอาดอายุหกสิบสองปี
ซึ่งเป็นชาวบ้านตำบลวังขอนคว่างอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรีแห่งนี้แหละครับ
ในสภาพที่น่าสยดสยองนะครับศพไม่มีศีรษะ
เนื่องจากน่าจะถูกรถยนต์ชนแล้วก็ทับจนสมองกระจายเกลื่อนนะครับ
แล้วก็มีรอยคราบเลือดเต็มพื้นถนนเลยนะครับ
สอบถามพลเมืองดีซึ่งเป็นแม่ค้า
แม่ค้าอย่างที่ผมบอกแม่ค้าช็อกนะ
เพราะว่าเพิ่งจะขับรถผ่านมาแล้วก็เห็นคุณลุงเนี่ย
ยังนั่งอยู่ริมถนนเลยตอนนั้นก็กลัวเหมือนกัน
คุณลุงมานั่งริมถนนแบบนี้มืดแบบนี้
เดี๋ยวมันอันตรายจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ
แต่ว่าเธอก็ต้องขับรถผ่านไปและทีนี้ฮะเธอก็กลับรถมา
ตอนกลับรถมาก็ขับตามรถกระบะสีขาว
แล้วก็รถรับส่งพนักงานอีกคันมาห่างนะครับ
พอมาถึงที่เกิดเหตุพบว่าโอ้โหกลายเป็นศพฮะ
ลุงทองเลื่อนถูกรถทับศีรษะขาดเสียชีวิต
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
เห็นเขาเดินไหม เขาเนาะ

ใช่เขานั่งอยู่

มาก็เห็นแล้ว
จนกระทั่งคุณลุงไม่มีหัวศีรษะขาดนะครับ
ก็สอบถามทางญาติทางญาติบอกคุณลุงเป็นคนที่ชอบดื่มเหล้า
แล้วก็ออกไปนอกบ้านกลับบ้านไม่ตรงเวลานะครับ
แล้วก็คาดว่าเมื่อคืนนี้คุณลุงก็ไปดื่มเหล้ามา
จากนั้นคุณลุงคงจะเดินจะเข้าบ้านแต่ยังไม่ทันถึงเดินไม่ไหว
ก็มานั่งข้างถนนและนั่งลักษณะแบบนี้ครับ
ข้างถนนแล้วก็ฟุบลงไปอย่างนี้คือหัวไปอยู่ที่ถนน
และตรงนั้นเป็นทางโค้งทางมืดรถที่ขับมาอาจจะไม่เห็น
ก็เลยทับศีรษะคุณลุงแล้วก็ศีรษะขาดนะครับสมองกระจาย

ทีนี้ตำรวจก็ต้องตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมด

เพื่อตามหารถที่มาชนคุณลุงแล้วขับหนีไป

ชาวบ้านก็ร้องเรียนมาบอกว่าตรงนี้มันมืดเหลือเกิน

ใช่อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องทำยังไงได้บ้าง
ติดไฟเพิ่มไหมหรือว่าต้องมีป้ายเตือนอะไรบ้างนะคะ